ฝรั่งตามหาแม่เดินเท้าชนบุรีสู่กรุงเทพ
เด็กผู้หญิงสักสิบขวบได้มั้ง
เดี๋ยวคุณผู้ชมถ้าดูแล้วดูอายุเท่าไหร่
คือพลเมืองดีตั้งใจดี
แต่มันมีปัญหาเรื่องการสื่อสารสิ

เด็กเดินหนีเดินหนีเดินหนีเดินหนีลองดูฮะ
หนูกลัวพี่ทำไม

พี่แค่จะถามมาเดินอะไรคนเดียว
เนี่ยฮัลโหล เอิมเอิม
พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นอีก

ที่เรียนมาเนี่ยไม่ได้จำเลย

เฮ้ย hey you.

No, no, no. ขึ้นไม่ได้
I I police แล้วเออ call police.
You จะ you จะไป Bangkok เหรอ อ๋อ
You stop นะ.

ดูความพยายามเนี่ยผมชื่นชมมาก

นี่พยายามจะสื่อสารเป็นคำ
สต๊อปสต๊อปหยุดก่อน
คอโปลิสโทรหาตำรวจอยู่

ขณะที่เขากับเพื่อนกำลังขับรถกลับบริษัท
แล้วไปเจอเด็กผู้หญิงชาวต่างชาติ

สิบสิบเอ็ดขวบเองอะสะพายเป้

หนองใหญ่เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
ขณะนั้นสามทุ่มกว่าแล้วอะ

เดินไปถึงบนทางด่วนแล้วก็เปิดกระจก

หยุดก่อนหยุดก่อนรถมันวิ่งเร็วนะแถวนี้
หยุดก่อนนะโทรให้หาตำรวจให้แล้ว
เจ้าของโพสต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
หลังจากนั้นเขาก็ให้เท่าแก่กับแฟนของเท่าแก่
ซึ่งพูดภาษาอังกฤษได้มาช่วยสื่อสารจนเข้าใจกัน

คือน้องคนนี้คุณผู้ชมเป็นลูกครึ่งจีนอเมริกา นะครับ ครับ
ตั้งใจจะเดินตามแผนที่

ไปท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิครับ
น้องจะไปขึ้นเครื่องบินจะไปหาแม่ที่เมืองจีน
เพราะคิดถึงแม่มากนะครับ
ตำรวจท่องเที่ยวนำมาถึงก็ประสานคุณพ่อให้มารับตัว
กระทั่งเมื่อเช้าวานนี้คุณพ่อก็มารับตัวกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ก็ไม่ได้บอกต้นสายไปคงจะงอนคุณพ่อแหละ

คุณวันนาบอกว่าเขาพูดเหมือนคุณเบิร์ตเลยค่ะ

ถามว่าน้องจะไปไหนพูดว่ายังไง

แล้วแจ้งตำรวจแล้วหยุดก่อนหยุดก่อนบอกพูดว่ายังไง

อะไรแบบนี้ รถมันเร็ว นี่ เออ นะครับนี่ต้องแบบนี้
ไม่ก็ถามด้วยว่ามีเบอร์ของคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า

น้องดูเอาไว้นี่นะครับศัพท์บางคำที่พี่ดอมบอกไป
เอาไปใช้ในกรณีฉุกเฉินได้
โอ้โหแต่ชื่นชมนะ
พี่คนนี้เขาพยายามทุกวิถีทางที่จะสื่อสาร

พี่เขาบอกแบบนี้แต่ก็เข้าใจน้องผู้หญิงเหมือนกันไง

ไม่ใช่แบบว่าผู้ชายที่ไหนมาแล้วแบบเราจะไปกับเขาทั้งหมดไง
อืม เนี่ยไอ้เบิร์ตเอ้ยตอนเด็กๆไม่ขยันเรียน เออ